มาดูความคืบหน้าเรื่องของหวยสามสิบล้านกันหน่อย
หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าสรุปแล้วว่าเป็นของใคร

ยังไม่สรุปนะฮะบอกว่าขอเวลาทำงานก่อน
แต่ว่าสิ้นเดือนนี้รู้ผลแน่ครับ
ผลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดนะครับ
ผู้บังคับการปราบรามเปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีหวยสามสิบล้านบาท
หลังมีกระแสข่าวว่าตอนนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่๑
ประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้า
สรุปว่าเป็นของร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนั้นเนี่ย
ทางกองปราบยืนยันบอกว่าที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนกองปรับรามยังไม่ได้มีการสรุปว่า
สลาก๓๐ล้านเป็นของหมวดจรูน
แล้วก็ยังไม่มีการออกหมายจับบุคคลใดตามที่มีกระแสข่าว
พร้อมยืนยันได้ว่าเรื่องนี้ทำให้ไม่สบายใจ
เพราะรายละเอียดคดีนั้นกระทบกันกับสำนวนของพนักงานสอบสวน
ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้อยู่แล้ว
ที่ผ่านมาในฐานะผู้นำก็ให้เกียรติและเคารพการทำงานของสื่อมาตลอด
แต่ว่าจากนี้ไปอาจต้องงดการให้ข่าวในทุกกรณีนะครับ
นอกจากนี้ยังยืนยันว่าคณะทำงานยังคงทำงานอย่างหนัก

คือคดีที่นายปรีชาไคร่ครวนได้ไปแจ้งความเอาผิดหมวดจรูนฐานยักยอกสลาก
และอีกคดีคือคดีที่หมวดจรูนแจ้งความเอาผิดกับทางด้านของครูปรีชา

ซึ่งทั้งสองคดีจะต้องมีบทสรุปพร้อมกันโดยปราศจากข้อสงสัยจากสังคมครับ ใดๆทั้งสิ้นนะครับว่าใครเป็นเจ้าของหวย ยังไม่มีการสรุปใดๆทั้งสิ้น แล้วที่ลงพาดพิงไปถึงขนาดว่าจะมีการออกหมายจับ
ขออนุญาตว่าก็ยังไม่มีข้อสรุปเช่นเดียวกัน
อยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า
ที่ผ่านมา ในส่วนตัวผม ในฐานะผู้นำองค์กรนะครับของกองปราบปราม
ผมให้เกียรติและเคารพในการทำหน้าที่ของพวกท่านมาตลอด
แต่มาเจอกับเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้นะครับ

ทำให้หน่วยงานของผมนะครับได้รับผลกระทบ นะครับ
ต่อไปนี้นะครับในเรื่องนี้ผมคงต้องเว้นระยะกับพวกท่านนะครับ
ในจุดที่เหมาะสมมากกว่านี้
บทสรุปของทั้งสองเรื่องเนี่ยนะครับ
นโยบายของของของทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ต้องเป็นบทสรุปที่พร้อมกันทั้งสองเรื่อง

ทำไมเราทำงานล่าช้าไม่ช้าหรอกครับ
ยืนยันว่าไม่ช้าเราทำงานกันอย่างหนักทุกวัน
แล้วก็อยากจะเรียนว่า ท้ายที่สุดนะครับว่าผลของเรื่องนี้นะครับ
จะจบลงด้วยวิธียังไงก็แล้วแต่
ทั้งสองคดีจะต้องมีบทสรุปที่พร้อมกัน
ต้องตอบคำถามให้ได้ทั้งสองฝ่าย
ตอบสังคมให้ได้ทั้งสองฝ่ายว่าผลสรุปออกมาเนี่ย
มีพยานหลักฐานอะไรมารองรับมายืนยัน
โดยปราศจากข้อสงสัยของสังคม
แน่นอนพอท่านพูดแบบนี้นักข่าวจะทำงานยากขึ้น
หาข่าวยากขึ้นท่านจะเว้นระยะในการให้ข้อมูลกับนักข่าวเพิ่มขึ้นแหละ
เพราะที่ผ่านมาอาจจะมีการพูดโดยที่แบบว่าคือก็พูดคุยกันกับนักข่าว
เล่าให้ฟังว่าตอนนี้ความคืบหน้าเป็นแบบนี้ที่เจอนะตอนนี้
แล้วนักข่าวก็ไปเขียนสรุปอะไรกันไปนะฮะ

แล้วก็จะนำพยานหลักฐานที่ได้จากการลงพื้นที่ครั้งล่าสุดเนี่ยไปตรวจสอบร่วมกัน ซึ่งหลังจากนี้ก็ให้สอบถามกับพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในคดีนี้เท่านั้นนะครับอดใจรอคุณผู้ชม
สิ้นเดือนนี้น่าจะทราบแล้วว่าคดีนี้จะสรุปอย่างไร